ก็เครียด อยากได้ต้นกล้าพันธุ์กัญชา แล้วทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย ค่ะ
เขามีสายพันธุ์แม่โจ้ศูนย์สามแต่ต้องจองคิวนะคุณเขียนมาสอน
มีโคต้า ในแต่ละวัน อ่าเขาจะขายให้ ราคาถูกปรากฏว่าวันนี้มีคนที่ไม่ได้จองคิว
นี่ฮะ ถูกต้อง วุ่นวายเลยจุดจำหน่ายต้นกล้ากัญชาสายพันธุ์แม่โจ้ศูนย์สาม แย่งซื้อต้นกัญชา
ค่ะหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

คือชาวบ้านเนี่ยเขามารอคิวซื้อต้นกัญชากัน
ก็ต้องมาช่วยกันห้ามช่วยกันกันด้วยแต่ว่าไม่รู้ใครเป็นใคร
โอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมด

ชกเข้าที่หน้าก็มีถูกเหยียบเข้าที่เท้า

นี่อันนี้ไปช่วยห้ามนะ
ค่ะ โอ้โห ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
ก็คือวันนี้เจ้าหน้าที่เอาต้นกัญชาเป็นต้นกล้านะฮะ

จากศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ
เอามาจำหน่ายให้กับประชาชนที่จองคิวไว้ล่วงหน้า
นะซึ่งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนต้องการเยอะ ค่ะ
คนต้องการเยอะก็มีคนที่เขาทราบข่าวว่า

มาต่อคิวขอซื้อต้นกัญชา
แต่ทีนี้มันมีจำนวนจำกัด
ก็ไม่พอทำให้ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เขาบอกเขามาจากอำเภอสารพีนะที่แม่โจ้ในที่สันทราย
มาจากสารพีแล้วทำไมเขาถึงไม่ได้
คือเหมือนกับไม่รู้ว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้าอะไรยังไง
ก็ไม่พอใจไปต่อว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พยายามอธิบายเขาก็ไม่ฟัง
แล้วก็เป็นตรงนี้ฮะอยู่ดีก็ใส่กันเลยฮะ จะมาซื้อต้นกล้าของมอแม่โจ้ไปปลูกนะก็ไม่ไม่อะไรอะ
ลงคิวต้องมาใหม่มาวันหลังของไม่พอของไม่พอ
ถ้าคุณจะขายคุณก็ควรพร้อมมาถึงจะเอากี่ต้นก็เอาเลย
ถ้าใครจะเอาเป็นหมื่นเป็นพันไม่ว่ากัน
แต่พวกที่เขาวอคอินควรจะให้เข้ามาแล้วซื้อได้เลย
ไม่ใช่มาถึงต้องมาลงชื่อวันพรุ่งนี้มาเอาคิวมาอะไร
อันนี้ที่
ที่คุณพี่เขาบอกนะ แต่คุณพี่แหมมันก็ต้องมีการจัดระเบียบอะไรกันนิดนึงไหมล่ะ

คนจะเอาเป็นพันก็ต้องมีขายนะไม่ใช่อะไรเนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาเปิดแบบจองคิวอยู่แล้วนะ
ต้องลงทะเบียนก่อนนะต้องลงทะเบียนล่วงหน้า
แล้วก็เนี่ยนัดวันมารับอะไรกัน
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยขอยืนยันเหมือนเดิมว่าต้นกล้า
ที่เป็นกัญชาสายพันธุ์แม่โจ้ศูนย์สามของมแม่โจ้เนี่ย
จะมีจำหน่ายให้เหมือนเดิมแต่มีแค่วันละสี่ร้อยต้น
แล้วกำหนดให้แต่ละคนเนี่ยมาซื้อได้แค่คนละไม่เกินห้าต้น
โดยจะให้จองคิวเนี่ยแปดสิบคิวต่อวัน
คือถ้าแปดสิบคิวเต็มแล้ว คิวหนึ่งได้ห้าต้น
มันก็สี่ร้อยต้นพอดี แต่คุณพี่ท่านนั้นประมาณว่าแหม อืม
คนมาถึงมันก็ต้องมีสิอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่ต้องไปแย่งกันมาเอาที่ผมเดี๋ยวหลังไมค์ไปนะคะ
แต่นี่เขาขายไม่รู้ต้นละไม่กี่สิบบาทมันเป็นต้นกล้า
แล้วก็กรณีนี้ไม่มีใครไปแจ้งความนะฮะไม่มีใครไปแจ้งความกัน